ก๋วยเตี๋ยวที่พยาวราคาห้าบาทยังหาทานได้นะ
แล้วตอนนี้จะบอกว่าขายดิบขายดีเห็นไหมคะ
ต้องเตรียมชามก๋วยเตี๋ยวเยอะนะคะ
เพราะว่าชามละห้าบาทเนี่ยคุณรู้ไหมว่าสถิติเนี่ย
กินเนี่ยหรือว่าทานเนี่ยคนหนึ่งสูงสุดเนี่ยกี่ชาม

บาทผมว่าก็ต้องมีห้าหกชามขึ้นไปอะ

ดูปริมาณไม่ใช่ น้อยๆนะ เอาผมแบบหิวหิวเลยนะผมว่าผมได้ห้า ปริมาณให้เยอะเออ

คนเดียวหกสิบห้าชาม

โหไม่กินข้าวมากี่วันเนี่ย
โอ้โหยัดทนานเข้าไป เออเอออ้าว กินข้าวมากี่วันนะฮะ กลัว เออกลัว ตัวใหญ่นะนะ
กลัวอ่านตัวเลขผิดถึงขั้นต้องยกสคริปต์มาดูว่า
ใช่ใช่ไหมว่าคนเดียวทานหกสิบห้าชาม

พาไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่แหละค่ะกินดีกินลำ

ชามละห้าบาทเท่านั้นคนสนใจมาทานกันเยอะเลยค่ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ดูแลร้านนะคะ
ชื่อว่าคุณสุพัตราขยันดี เนี่ย

ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เรียกได้ว่าใครชอบเมนูไหนก็สั่งแบบนั้นนะคะ

ทั้งชามละห้าบาทนะหรือว่าใครจะสั่งพิเศษอะไรก็ได้นะคะ
ถามว่าอ้าวแล้วทำไมต้องห้าบาทอะเออล้างชามกันเหนื่อยไหม นะคะ เออ
เขาบอกว่าเพื่อต้องการสร้างจุดขายให้กับร้าน
ได้เป็นที่ดึงดูดใจลูกค้าแล้วก็สะดุดตาสะดุดใจด้วยนะคะครับ
ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมีลูกค้าสั่งกินคนเดียวย้ำอีกครั้งหนึ่ง
คนเดียวหมดไปหกสิบห้าชามก็มีมาแล้วนะจ๊ะ
นี่การันตีถึงความอร่อยนะคะ
เอาล่ะพี่เบิร์ตก๊อฟคุณผู้ชม

ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่พยาวไปกันได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทกินดีกินลำนะคะ
เอาให้แคบกว่านั้น
ที่อยู่นะคะริมถนนพะหนโยธินสายนครสวรรค์เชียงราย
บ้านร่องห้าหมู่สิบห้าตำบลต่อมอำเภอเมืองพยาวเนอร์
เปิดขายกันทุกวันเลยค่ะ
โมงเช้าเรื่อยไปจนถึงสี่โมงเย็นเห็นไหม
ลูกชิ้นก็ คำใหญ่น่ากิน

จุกไปกี่วันแต่เขาคงจะหิวอะนะกินได้
ถ้ากินหกสิบห้าชามเนี่ยหิวแหละดูออก